สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ อุ้ยใหม่โอ้ย มีดุงดิง ให้เยอะ
ด้วยอุ้ยชักเยอะขึ้นทุกวันนะเราอะ
แต่โสดเนี่ยตายแล้วเจอกันทุกวันนะคะ
หลังรายการเคารพหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ

มาได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะนะคะดูได้ทั่วโลกกันเลยทีเดียว
ผู้ชมคะหลังเที่ยงตอนเที่ยงคืนค่ะก็สามารถที่จะเจอเราได้อีก
สามารถที่จะ search กดคำว่า โอเค ไทยรัฐ ขึ้นมาเลยนะคะ
แต่จริงถ้าเป็นแฟนรายการเราไม่ต้องบอกเขาแล้วก็ได้นะ

เออทำเป็นหน้าที่ต้องพูดอยู่ได้นะ

เออก็ เปิดเข้ามาดู แฟนรายการใหม่ แฟนแฟนรายการหน้าใหม่

เอามาเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเรื่องเล่าต่อในหลวงนะคะ
ตอนราศดรยังอยู่ได้
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไป
เยี่ยมราชดรในตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองพัทธลุง

เป็นแหล่งที่ผู้ก่อการร้ายที่รุนแรงที่สุดในขณะนั้น
เวลานั้นด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งล้น
ทางกระทรวงมหาทัยได้กราบบังคมทูลให้ทรงรอ
เพื่อที่จะให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่าที่เป็น

แต่คำตอบทางกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับก็คือ
ราศดรเขาเสี่ยงภัยยิ่งกว่าเราหลายเท่า
เพราะเขาต้องกินอยู่ที่นั่นเขายังอยู่ได้
แล้วเราจะขลาดแม้แต่จะไปเยี่ยมเยียนทุกสุขของเขาเชียวหรือ
คนเราจะอยู่สุขสบายแต่คนเดียวไม่ได้
ถ้าคนที่อยู่ล้อมรอบมีความทุกข์ยาก
ควรต้องแบ่งเบาความทุกข์ยากของเขาบ้าง
ตามกำลังและก็ความสามารถเท่าที่จะทำได้

ตอนนี้มาอัปเดตเรื่องนี้ก่อนนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการตีผังขอบเขตสร้างพระเมรุมาตรสี่เหลี่ยมจตุรัส
ด้านละหกสิบเจ็ดเมตรแล้ว
หน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้
ทีมช่างกรมศิลปากรเริ่มตีผังกำหนดขอบเขต
พื้นที่ก่อสร้างพระเมลุมาตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมจตุรัสนะคะ
ซึ่งก็พร้อมที่จะเจาะสำรวจชั้นดินเพื่อที่จะตรวจสอบความหนาแน่นก่อนเริ่มลงฐานกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่สิบมกราคมเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศใต้
เป็นบริเวณพื้นที่ก่อสร้างพระเมรุมาตร
ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ทีมช่างก่อสร้างจากกรมศิลปากรก็ลงพื้นที่
ด้วยการนำไม้มาตีผังกำหนดขอบเขตพื้นที่การก่อสร้างพระเมรุมาตร
เป็นรูปสี่เหลี่ยมจตุรัสความยาวด้านละหกสิบเจ็ดเมตร
ซึ่งมาขุดเจาะสำรวจชั้นดินเพื่อที่จะตรวจสอบความหนาแน่น
ก่อนที่จะเริ่มลงฐานรากก่อสร้างฐานพระเมรุมาตรท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายมาตลอดทั้งวันเราก็ทราบว่าเมื่อวานนี้ฝนฝนตกตลอดทั้งวันเลยทีเดียว
หนึ่งในทีมงานช่างก่อสร้างเนี่ยเขากล่าวว่า
กลุ่มช่างก่อสร้างได้เริ่มวางผังกำหนดขอบเขตพื้นที่ก่อสร้าง
พระเมรุมาตรตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ก็เข้ามาเก็บชั้นดินที่ผ่านการขุดเจาะสำรวจ
ไปเพื่อจะตรวจสอบความหนาแน่นในห้องแล็บเพื่อจะวิเคราะห์สภาพดิน
แล้วก็ความสามารถในการที่จะรองรับน้ำหนักพระเมรุมาตรขนาดตามจริง
จากนั้นก็จะเริ่มปรับสภาพดินเฉพาะพื้นที่
ก่อสร้างพระเมรุมาตรให้หน้าดินมีความเสมอกันทั้งสี่ด้านเลยทีเดียว
ทั้งนี้การปรับหน้าดินจะไม่รวมพื้นที่ก่อสร้างอาคารประกอบ
แล้วก็พื้นที่ที่ใช้ในการตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบ
เนื่องจากการก่อสร้างครั้งนี้ใช้แต่ละอาคารจะใช้ทีมงานช่างคนละทีม
เพื่อการก่อสร้างแล้วก็จะเสร็จตามกำหนดกำหนดการที่ได้วางเอาไว้
แต่การปรับหน้าดินเพื่อที่จะก่อสร้างอาคารประกอบทั้งหมดเนี่ยยึดความสูงของหน้าดินนะเพื่อ
โดยคาดว่าจะเริ่มล้อมรั้วนะฮะเพื่อที่จะให้ทีมช่างเนี่ยเข้าไปทำการก่อสร้างโดยเต็มพื้นที่

อืมนะ รอติดตามกันได้เรื่อยๆ เดี๋ยวอีกก็

โอ้โหตอนนี้น้ำท่วมเรียกว่าทางใต้อ่วมกันเลยทีเดียวนะคะ
หน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ก็มีภาพนี่เลยนะคะสะพานขาด
ช่วงหลังจากที่เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้ามา
ก็ต้องมีการปิดการจราจรทั้งขาขึ้นขาลงในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ในขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานเอง

เจ้าหน้าที่ก็เร่งระบายน้ำที่ท่วมขังภายในอาคารของโรงพยาบาล
รวมถึงทางเข้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ

เช้านี้ระดับน้ำภายในอาคารยังอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
ส่วนด้านหลังนั้นก็อยู่ที่๑เมตร
คาดว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มในช่วงนี้
สถานการณ์ก็น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้

พัทธลุงเขาบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ก็ดีขึ้น

โดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนริมเทือกเขาแล้วก็พื้นที่ราบตอนกลาง
ส่วนพื้นที่รุ่มริมทะเลสาบยังคงมีน้ำทุ่มสูงอยู่
โดยเฉพาะพื้นที่เกาะต่างในอำเภอปากพยู
น้ำท่วมสูงกว่า๑เมตรห้าสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว
อย่างที่รถเมย์เห็นค่ะตอนนี้ที่พัทธลุงเองควายน้ำ
ปกติเนี่ยน้องควายน้ำเขาจะว่ายน้ำเป็น

เขาว่ายน้ำได้คือมันปรับตามสภาพชีวิต

ว้ายเอาไปเกี่ยวว่าพี่มดดำอีกดูสิเออนั่นแหละเขาว่ายน้ำ

พี่มดดำเขาว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าภาษาผมเรียกมดดำ

คือเขาว่ายน้ำเป็นแต่ว่าเนื่องจากการที่น้ำท่วมในช่วงนี้ยาวมาก
ก็จะมีมันว่ายน้ำไม่ไหวแล้วอะพี่

สารเขาก็ไม่รู้จะมีหน่วยงานไหนพอเข้าไปช่วยได้บ้างไหม

เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่จังหวัดพัทธลุงเลยตอนนี้
แต่ถ้าเขาค่อยทยอยตายไปนี่ก็

พ่อผมอยู่พัทธลุงคุณย่าผมก็อยู่พัทธลุง
ย่าผมก็มีอยู่พัทลุง คุณย่าเสียแล้วคุณพ่อเสียแล้วแต่ว่ายังมีญาติยังมีญาติอยู่ที่นี่ยังมีอยู่ที่นี่ ยังอยู่ไหม
ต่อไปที่การรถไฟตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า
ขบวนรถไฟที่มุ่งหน้าไปยังภาคใต้
ยังคงงดให้บริการอยู่นะคะ
แต่ในส่วนของขบวนที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟหัวหิน
แล้วก็สถานีรถไฟประจวบคิริขันยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะตอนนี้นะคะ อืม
ส่วนในเรื่องของการคมนาคม
ต้องขอความร่วมมือกับสายการบินให้จัดทำโปรโมชั่น ตั๋วราคาถูกพิเศษ
แล้วก็ปรับลดราคาตัวกรณีที่ไม่ได้จองล่วงหน้าลง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ สองสาม วันที่ผ่านมาเราเห็นราคาตั๋วเครื่องบิน
ของสายการบินต่างที่สูงขึ้นแบบสูงขึ้นเลย
ตอนนี้รัฐมนตรีคมนาคมก็มีการขอร้องไปทางสายการบินนะคะ
ส่วนสายการบินอื่นก็จะมีโปรโมชั่นตัวราคาพิเศษด้วยนะคะ
โดยแต่ละสายการบินนั้นจะสำรองที่นั่งตัวในราคาพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งทั้งหมด
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ยแหละค่ะไปเรื่อยจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม
หรือว่าอาจจะมีการขยายผลต่อจากนี้ไปอีกหลังน้ำลด
ตัวโปรโมชั่นก็ยังจำเป็นอยู่เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีว่าจะมีไหม

ส่วนนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็ยังปิดให้บริการสนามบินอยู่นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยก่อน

ก่อนเพิ่งโทรไปคุยกับญาติคนหนึ่งอยู่ที่นี่เหมือนกัน

แกก็บอกว่าตอนนี้น้ำที่บ้านแกตอนแรกโอ้โหเข้าบ้านแกหมดเลย
ตอนนี้เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว
น่าจะเปิดประมาณวันที่สิบสามมกราค่ะสนามบิน ครับนะฮะ

โอ้โหเรื่องนี้นี่เรียกว่าเป็นเรื่องที่กำลังฮอตมากในช่วงนี้นะฮะ
เป็นเรื่องของคดีอุ้มธอมนะครับ
พันตำรวจเอกโร่เข้ามอบตัวนี่นะฮะขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเลย อืม
ก็จริงแล้วคดีนี้กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่
ที่สังคมจับตามองกันนะครับ
สำหรับคดีอุ้มสาวธอม
หลายที่บอกว่าอุ้มฆ่าสาวธอมแต่ทีนี้เรายังไม่เจอศพ
เราก็เลยยังไม่กล้าที่จะพูดออกไปได้ว่าเป็นการอุ้มฆ่า
ก็ขออนุญาตเป็นอุ้มสาวธอมไปเนี่ยนะฮะว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่งเข้าแจ้งความกับทางตำรวจ
ว่าลูกสาวหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็สงสัยนะครับว่าจะถูกคนมีสีสั่งอุ้ม
ว่าเนื่องจากลูกสาวตัวเองมีลักษณะเป็นธอมบอย
ไปติดพันอยู่กับหญิงสาวรายหนึ่งนะฮะ
ซึ่งมีคนมีสีเลี้ยงดูอยู่
ก่อนจะนำไปสู่การสอบสวนจนทราบว่าเกี่ยวข้องกับนายตำรวจผู้ใหญ่ชั้นหนึ่ง ในตำรวจผู้ใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นผู้กำกับด้วยนะฮะซึ่งผู้ท่านผู้นั้นก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพงศวัสดิ์นะฮะอายุห้าสิบแปดปี

บ้านโป่งนี้เมื่อก่อนผมไปถ่ายละครอยู่ที่นี่บ่อยมาก

สำหรับนะฮะที่มาที่ไปของคดีนี้เนี่ยนะครับ
อายุ ยี่สิบแปด ปีนะฮะทำงานเป็นนักร้องร้านอาหารนะครับ
แล้วก็มีแฟนเนี่ยนะฮะเป็นดี้นะครับนั่นก็คือชื่อว่าคุณดาว
เป็นชื่อเล่นนะฮะนางสาวกันนิกากรุมรำ
อายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งทำงานเป็นนักร้องเหมือนกัน
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับปรากฏว่า
คุณดาวก็กำลังเหมือนกับชอบพออยู่กับทางภูมิกับภูมิกับอำนวย
ที่อยู่บ้านโป่งอายุห้าสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงคาดว่าน่าจะมาจากการหึงหวงกัน
ทางพันธุรกิจเอกอำนวยเนี่ยเลยสั่งให้คนเนี่ยนะฮะไปอุ้มนะฮะไปอุ้มธอมท่านเนี้ย

โดยในวันเกิดเหตุนะฮะญาติของนางสาวสุภักษรก็บอกว่า
ช่วงค่ำนะครับของวันที่สิบสามธันวาคมเนี่ย
ได้มีชายชะกันมาตามหาตัวน้องหญิง
ที่ร้านอาหารที่น้องหญิงทำงานร้องเพลงอยู่
หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกไปจากร้าน
แล้วตัวน้องหญิงเองก็ขอกลับไปที่ห้องพัก
บอกว่าจะไปเอาข้าวไปให้แฟนสาวที่ห้อง
และขณะที่กำลังจะขับรถจักรยานยนต์กลับไปที่ร้านอาหาร

อุ้มขึ้นรถกระบะที่เธออยู่ที่อยู่ย่านหนองแขมไป
ซึ่งมีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์อยู่หลายคนมากเลย
ทางข้างบนน้องหญิงก็คือข้างบนเป็นธอม
ข้างล่างเนี่ยเป็นคุณดาวที่ว่าเป็นแฟน
แล้วก็เสื้อสีขาวนั่นเป็นทางภูมิกับบ้านโป่งนะฮะ

นะครับแล้วก็เกรงว่าลูกสาวของตัวเองนั้นจะเสียชีวิตแล้ว
เชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่ลูกสาว

แต่ว่าทางนางสาวกันนิกาเนี่ยมีคนเลี้ยงดูที่เป็นคนที่มีสีอยู่นะครับ
เท่าที่ทราบมาก็คือน้องหญิงกับแฟนเนี่ย
มีปากเสียงกันเรื่องเงินแล้วก็เรื่องหึงหวง
ก็ทำใจเอาไว้นะครับว่าน้องหญิงเนี่ยอาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้นะครับ
ซึ่งถ้าเสียชีวิตแล้วก็ขอให้พบศพเถอะ
จะได้นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
คือตอนนี้เขาก็บอกมาว่าทางตำรวจภาคเจ็ดให้ข้อมูล
ว่าทุกอย่างก็น่าจะเรียบร้อยดีนะ

แล้วทีนี้ทางทางอาของน้องหญิงนะ
สำหรับประเด็นในการสืบสวนสอบสวนต่อไป
ที่ก็วางไว้ก็คือเรื่องชู้สาว
เพราะว่าพันธุรกิจเอกอำนวยมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนางสาวกันนิกา
ซึ่งเป็นนักร้องก่อนที่นางสาวกนิกาเนี่ยจะไปมีความสัมพันธ์กับน้องหญิงต่อ
แล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางภูมิกับท่านนี้เป็นอย่างมาก
ทำให้ได้มีการโทรไปข่มขู่ทำลายทรัพย์สินนะฮะ
และเคยมีการโทรศัพท์ข่มขู่เอาชีวิตนะฮะทางน้องหญิงเนี่ยมาแล้วด้วย
แต่ว่าทางน้องหญิงสาวหล่อเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคุณดาวต่อมาเรื่อย

ทำให้มีอาการทำให้จนกระทั่งมีการออกอุบายนะครับ

เขาก็มามอบตัวนะครับแล้วทางพลตำรวจโทสานิท
ก็มีการแบ่งรับแบ่งสู้นะครับรับบ้างปฏิเสธบ้าง
ก็ยอมรับนะครับว่ามีสาเหตุมาจากความไม่พอใจนางสาวสุภักษรจริง
แต่บอกเพียงว่าได้ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นไปสั่งสอนเท่านั้นเอง
แต่อย่างอื่นเนี่ยไม่พูดถึงรายละเอียดอะไร
ก็ต้องขอเวลานะฮะให้ทางเจ้าที่สอบสวนกันไปก่อนนะครับ
ซึ่งเราก็ฟังเขาเอาไว้นะฮะแล้วก็ยังไม่ยืนยันด้วยนะครับว่า
น้องหญิงหรือว่านางสาวสุภักษรเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่

ใช่แต่ว่าล่าสุดนี้รู้สึกว่าทางทางตำรวจเองจะจับตัวน้องดาวได้แล้วนะกิ๊ก

เขาบอกว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการอุ้มครั้งนี้ด้วย

แล้วก็ได้มีการจับเพิ่มอีกหนึ่งรายคือนายภูมิทัศน์หรืออุ๋ม
อายุยี่สิบสี่ปีอยู่ที่ราชบุรี
ตอนนี้กำลังสอบปากคำเพิ่มอยู่ร่วมกันทำ

ช่วยกันแต่ทีนี้ประเด็นคือว่า

เพราะตอนนี้พอยังไม่เจอศพเนี่ยผมบอกเลยว่า
ในมุมของความจริงเราก็ยังไม่สามารถบอกว่าเขาเสียชีวิตนะ
เพราะเราก็ยังมีความหวังว่าอาจจะขอให้ยังไม่เสียชีวิตกันแล้วกัน

ก็ขอให้เจอเถอะนะฮะทางครอบครัวเขาจะได้เอาน้อง

ประกอบพิธีทางศาสนาน่าสงสาร

ทอมเนี่ยจะยังไงก็ตามแต่เขาก็เป็นผู้หญิง

ใจทำไมทำไมถึงกลัวธอมอะ
ในเมื่อตัวเองก็เป็นผู้ชายแท้ไม่กลัวธอมทำไม

ฝ่ายหญิงเองก็มีส่วนถูกไหมฮะ
ในเมื่อคุณคบกับผู้ชายเป็นตำรวจคนนี้อยู่แล้วเนี่ย

หรือถ้าคุณจะคบกับธอมคุณก็ไม่ควรไปคบกับตำรวจ

มันเกิดความหึงห่วงขึ้นมามันก็มีปัญหา

โอเคช่วงหน้านะฮะงูเหลือมให้หวย
จริงเหรอที่ไหนเนี่ยมันให้

สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ
อัปเดตเรื่องของแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่กันสักนิดนึงนะคะ

ครั้งแรกก็เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีสี่นะคะ
นาทีที่ผ่านมาก็มีศูนย์กลางอยู่

ชาวบ้านน้ำตกแม่กลางบางรายก็สามารถ

ส่วนครั้งที่สองนี่ก็เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีสี่

แต่ว่าไม่พบรายงานความเสียหาย

ช่วงที่ผ่านมานี่เราเห็นข่าวที่เชียงใหม่
ดินไหวติดติดกันมาในเดือนนึงนี่

แล้วก็ที่ผ่านมาเรื่อยเลย

ระมัดระวังกันนิดนึงคอยสังเกตการณ์
คอยดูทุกอย่างเอาไว้ด้วย

เลื้อยคลอเคลียร์นะฮะหลักกิโลเมตร

เขาว่างั้นอันนี้เราไม่ได้มาให้หวยนะ

เป็นข่าวนะ เอองูเหลือม เราเล่าให้ฟัง

เขาเรียกชาวบ้านก็เรียกหวย

รัฐบาลนั่นแหละแต่ชาวบ้านเรียกหวย
งูเหลือมที่อำเภอเชียงดาว

แต่ว่าดันเลื้อยมาวนเวียนอยู่ที่หลักกิโลเมตร

ชาวบ้านเห็นก็เลยจอดรถดูแจ้งเจ้าที่มาจับนะฮะ

เขียนตัวเลขเรียงกันสามชุด

ตอนเก้าโมงเช้านะครับของวันที่สิบนะฮะใน
รุ่งโรดดวงดีนะฮะโอ้โหนามสกุลดีนะดวงดีนะฮะ
นายกรัฐมนตรีเทศบาลตำบลแม่นะนะฮะอยู่ที่เชียงดาวเนี่ย
รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่าพบงูเหลือมขนาดใหญ่เลยคุณผู้ชมครับ
เลื้อยไปมานะฮะบนเส้นทางสายโชตนาเชียงใหม่ฝางนะครับ
เฝ้าวนเวียนบริเวณหลักกิโลเมตรที่หกสิบบ้านแก่งปันเต๋านะฮะ
ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวนะครับไม่ยอมไปไหนเลย
จึงได้ประสานงานไปยังตำรวจสพเชียงดาวนะครับ
ไปร่วมตรวจสอบพร้อมกับนายเอกชัยปารมีนะฮะ
ซึ่งเป็นหัวหน้านะฮะปพเทศบาลตะบนแม่นะ
แล้วก็ชุดกู้ภัยเยี่ยวแดงนั่นเขาว่างั้น
เมื่อไปถึงบริเวณกิโลเมตรที่หกสิบนะฮะก็ใกล้บ่อขยะติดถนนเชียงใหม่ฝางนะครับ
พบชาวบ้านจำนวนมากจอดรถดูงูเหลือมตัวดังกล่าวอยู่นะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองไปที่หลักกิโลเมตรที่งูเหลือมเนี่ย

ปรากฏว่าเป็นหลักกิโลเมตรที่หกสิบหรือ
หกศูนย์ นะฮะ ค่ะ
แหม่ดูในภาพสิเห็นไหมดูสิในภาพเนี่ย

เป็นหลักกิโลเมตรที่ หกสิบ เชียงดาวนะฮะ
ชัยปลาการหกสิบแปดนะครับเขาว่าอย่างนั้น

น้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลใส่กระสอบเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ชาวบ้านที่มาจอดรถเนี่ยเขาก็เฉง้อดูหลักกิโลกันใหญ่
ก็มีเลขหกสิบเนี่ยแล้วก็หกสิบแปดเชียงดาว
แล้วก็เลขสิบสองเขาว่างั้น
คงเอาไปแปลงเป็นเลขต่างเสี่ยงดวงกันเขาว่าอย่างนั้น
อืมอืม อืม

พี่มีเลขในใจหรือยังอะ

คุณไปดูสถิติเถอะออกยาก

จริงเหรอ โอ้นะช่วงนี้เลขเจ็ดมา มากเลขเจ็ดจะมา วันที่สิบหกต้องดู
เพราะว่าวันที่สิบหกเนี่ยหวยจะออกไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนี่แหละค่ะ

ถ้าเกิดออกต้นเนี่ยเลขจะต่ำ

ถ้าเกิดออก ถ้าออก ออก วันพระหรือออกเสาร์อาทิตย์เลขจะสูง นี่คุณ พูดเหมือน เรา
คือคุณเคยบอกผมอย่างนี้เหมือนกันบอกแม่คุณนี่ แม่คุณเป็นคนบอกมาใช่ไหม ของคุณแม่

สูตรคุณแม่แอง จี้เขา เขาจะมี สูตรพี่หนูเขาเดี๋ยวเดี๋ยววันใกล้เดี๋ยวหนูจะบอกอีกทีมันมีมันมีเว็บเว็บหนึ่งแม่นมากแม่หนูถูกทุกงวดเลยดูจากเว็บ พอแม่ดูมาจากเว็บเหรอ ถูกอะไรฮะ ถูกชอบไปซื้อ คุณต้องถอนหายใจ คุณต้องคุณต้องถอนหายใจแล้ว คิดก่อนกินแบ่ง ถู กลอตเตอรี่ไปถึง ถูกคือหมายถึงได้เงินหรือ ถูกลอตเตอรี่ว่าหนูเล่นลอตเตอรี่ค่ะ
แต่เขาเป็นคนดีแม่เขาแม่เขาแม่เขาจะซื้อบัวลอยกินทุกวันที่สิบหกกับวันที่วันที่สามสิบเอ็ดตลอด

โอเค มาเรื่องนี้ดีกว่าใครที่อาศัยอยู่ริมถนนใหญ่ๆเนี่ยต้องระวังไว้ให้ดีเลยนะ
บอกอย่างนี้นะคนที่อยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยใกล้ทำเลทองเนี่ยนะคะ
อาจจะดีในเรื่องของมูลค่าที่ดินที่อยู่อาศัย
แต่กลับส่งผลร้ายต่อสุขภาพในระยะ

ผู้ใหญ่หกล้านคนที่อาศัยอยู่ในเมืองออนทาริโอในแคนาดา
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้า
พบว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้ถนนใหญ่เนี่ย
การจราจรแออัดก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นโรคจิตเสื่อม
ส่งผลต่อความสามารถในการคิดการจำแล้วก็พฤติกรรม
โดยผู้ที่อาศัยอยู่ห่างจากถนนใหญ่น้อยกว่า ห้าสิบ เมตรเนี่ย
นะก็จะมีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์

เป็นโรคจิตเสื่อมสูงลองลงมา
สมมุติว่าเทิบมาสักห้าสิบเมตรน้อยลงมาหน่อยนะ
เพราะว่าห่างมาอีกร้อยเมตรอย่างนี้

เพราะว่าพวกที่อยู่ห่างไปร้อยถึงสองร้อยเมตรเนี่ย
ลดหลั่นกันไปเรื่อยในลักษณะแบบนี้แหละค่ะ
สาธารณสุขของออนทาริโอเขาตรวจสอบอย่างนี้
เพราะมันต้องเจอกับสารพิษสองชนิด
คือไนโตรเจนออกไซด์แล้วก็อนุภาคที่สัมผัสกับโรคจิตเสื่อม

แต่มันจะมีปัจจัยอื่นด้วยอย่างเช่น
เสียงรบกวนหรือว่าสารพิษอื่น
แม้การวิจัยจะไม่ได้บ่งชี้ถึงความเชื่อมโยงเนี่ยนะคะ
ระหว่างความใกล้ชิดกับเส้นทางการจราจรใหญ่
แล้วก็ความเจ็บป่วยทางประสาทวิทยา
อย่างเช่นเป็นโรคพากินสันอันนี้น่ากลัวหรือเปล่า
หรือการแข็งตัวของเนื้อเยื่อร่างกายหลายส่วน
แต่ก็นำเสนอว่าถนนที่มีการจราจรที่มันวุ่นวาย
เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความตึงเครียด
แล้วก็นำไปสู่การเป็นโรคจิตเสื่อมได้

แกอยู่ติดถนนใหญ่ไหม คือในใน

มันชอบขี่แอนแปนแปนอย่างเงี้ย แล้วบางทีแบบตีหนึ่งเที่ยงคืนก็ยังขี่มายูก็สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นตลอด มันยังแว่น
อะไรอย่างเงี้ฮะคือมันดังมากอะผมยังเคย

แบบออกไปยืนดักรอมันซะหน่อย เดี๋ยวมันก็ตีกันแบบ คุณแม่มดชอบ นี่ถนนบ้านบ้านพี่อยู่แถวไหนคะ อยู่ในซอย

แล้วก็เมื่อกี้นี้มีไลน์ส่งเข้ามานะฮะ

นะครับแต่เมื่อกี้ไปอ่านเป็นโชตนาโชตนาโชตนานะครับอ่านว่าโชตนา
ต้องขอโทษด้วยพอดีผมไม่เคยไปเลย

ไม่เคยไปหรือว่าไม่แตกฉานในการอ่านภาษาไทย

เนี่ย โฟกัสโฟกัสที่ตัวเลขดีกว่าค่ะ เออโฟกัสที่

ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะแก้ไขเนี่ยคุณไปทำไอ้นี่สิให้

เมื่อก่อนนี้เนี่ยนะไปทำอยู่หน้าหมู่บ้านเลย อ่า

คือเขาทำเป็นเหมือนกับไอ้ตัวหนอนที่มันเป็นเหมือนกับทาสี

อีกอย่างเงี้ยโอ้โหหนักเข้าไปอีก
ไม่รู้เขาคิดอะไรของเขาก็ถึงทำแบบนี้ว่ากันรถวิ่งเร็วได้

เรียกร้องความเป็นธรรมน่าดูนะเนี่ยวันนี้
เอาช่วงหน้าคุณผู้ชมมาดูความน่ารักของน้องมะลิกับน้องนาดลนะคะ
แล้วก็น้องใบเตยเปลี่ยนลุคใหม่มาแบบโอ้โหเป็นฝรั่งเป็นแซ่บเลย
เดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดย All New Innova Crysta.
อ้าวกลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะ

ก่อนที่จะไปดูน้องใบเตยที่เขาจะเปลี่ยนลุค

ความน่ารักของน้องมะลิกับน้อง

น่ารักมาริโอนะมีแฟนแล้ว

จันจิจันจิรานะฮะ

เมื่อเร็วนี้เองเลยคุณผู้ชมค่ะ
เขาได้มีการมอบของกัน
เป็นวันพิเศษในวันเกิด

ซึ่งทำด้วยมือของน้องเขาเอง

เขาก็บอกว่าเขาก็มาปรึกษาแล้วครับ

แหมอย่างนี้มันเป็นสิทธิส่วนตัวของใครนะครับ

จริงเนี่ยเขาก็พูดตั้งแต่แรกแล้วนะ

เรื่องแบบนี้เรื่องความสวยของความทำออกมาสวยก็โอเค
แต่ก็แบบไหนก็สวยหมดแหละ

อ่าจบเลยนะเป็นเรื่องง่ายมากเลย แล้ว นะ
ไม่แบบว่าบังคับหรือว่าอย่าไปทงอย่าไปทำ

แต่ทำตอนนี้มันสวยไปอีกนานไง
เหมือนคนนี้หรือเปล่าคะคุณแม่

นี่วาไรตี้ของคุณแม่เลยสามแซ่บ

แล้วพี่ชมพู่ก็อัปเดตเรื่องราวต่าง

เทรนด์การแต่งตัวหน้าผมเครื่องประดับ
โอ้โหทำไมมัน หรูไฮ ขนาด นี้คุณแม่ค่ะ ต่างๆนานา นะ

ต้องแซ่บไปตามความแซ่บของเรา
อัปเดตเทรนด์ของเรื่องของการแต่งตัว
เสื้อผ้าหน้าผมมาดูสามแซ่บเนี่ยได้เลย

ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงดู

เมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามานะครับบอกว่าที่พัทธรุงตอนนี้อากาศดีขึ้นบ้างแล้ว

อ่าฮะก็มีฝนตกนิดหน่อย

อยากให้ดูภาพนี้ถ้าพักเบรกของคุณแม่

ท่าพักเบรกของคุณแม่ม้าคุณผู้ชมลองดูค่ะ
มันแอบถ่ายฉันเหรอ โอ้ยดู คุณแม่ดูดูคุณแม่เอ็นนี่ ท่า นี่ ท่าพักของคุณแม่ ยัง โพสอะยัง โพสอยู่ ไหนอะนี่ เองอยู่เหรอ คิด คิด ว่า คิดว่าไอ้ โปสเตอร์หนังคลีโอพัตรา
รู้ไหมมันยืนอยู่บนส้นสูงนานมากค่ะ
แล้วพอช่วงพักก็แบบโอ้ไม่ไหวแล้ว
เอ็นแบบว่าสุดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยืนเท้าส้นสูงไม่ค่อยไหว
แต่รองเท้าคุณแม่ไม่ถอดแต่ใช้วิธีนอนพักแบบนี้เอานะคะ
พิงให้ขามันแบบว่าต้นขาให้มันอยู่สูงหน่อยไงเออเข้าใจคำนี้ไหม น้อยมันแอบถ่ายหมดทุกอย่างเนาะ นะ
มาถึงนี่บ้างฮะซุปตาฟันน้ำนมนะฮะน้องมะลินะฮะจูงมือน้องณดลนะ
ขึ้นปกแพลวต้อนรับวันเด็กนะครับ
น้องมะลินะฮะจูงมือน้องนดลนะฮะนั่งแท่นซุปตาฟันน้ำนมควงคู่ไทย
แบบชุดไทยประยุกต์นะฮะขึ้นปกนิยสาร
น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย นะครับนี่นะน่ารักสุด อุ้ยน่ารักจังเลย
กลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาไปเกือบข้อนประเทศนะฮะ
สำหรับซุปตาฟันน้ำนมน้องมะลิพาขวัญนะฮะ
ลูกสาวของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีนะครับ
แล้วก็ภรรยาสาวคนสวยนะฮะคุณโบแวนด้า
นะครับแล้วก็น้องนดลนะฮะลูกชาย คนเล็กของนางเอก หล่อมาก
สาวนักกบสุวนันกับคุณบลูคนะฮะดานุ
ครนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ย
นะครับก็ทั้งสองหนูน้อยก็ขอทำหน้าที่ นาง แบบในแบบควงคู่กันไปถ่ายปกน่า รักมากเลย
นิยสารแพลวนะฮะเป็นฉบับที่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ
แล้วก็ปักสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะ

ซึ่งทางแพลวเองนะฮะก็ได้มีการทยอยปล่อยภาพ
แล้วก็คลิปเบื้องหลังการถ่ายทำน่ารักให้แฟนได้ชมกันด้วยนะครับ
โดยที่น้องมะลิแล้วก็น้องนาดนเนี่ยมาในชุดไทยประยุกต์นะครับ

โพสต์ท่าถ่ายแบบกันแบบน่ารักน่าเอ็นดูสุดเลยนะครับ
แต่ต้องบอกนะครับว่ากว่าจะได้ภาพเหล่านี้มา
ทำเอาแม่กบแล้วก็น้องโบต้องหัวหมุน
เพราะว่าสองซุปตาตัวน้อยเนี่ยสนกันแบบสุดเลยนะครับ
นี่นะฮะ แต่พูดแต่พูดอุ้ยทำไมน่ารักกันขนาดนี้

ผมติดผมติดนิดนึงผมขออนุญาตพูดนิดนึง
พอดีเมื่อวานเนี้ยผมได้อ่านอ่าน

ได้มีบทความอันหนึ่ง

บทความนั้นเนี่ยเป็นจากนิสารเล่ม

เหมือนกับคล้ายว่าเป็นเด็กที่แบบไม่ยอมไหว้ผู้ใหญ่

ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะน้องนิรินเนี่ย
เป็นเด็กที่น่ารักมากนะ
เขาเจอใครเนี่ยเขาไหว้กันเป็นลูกสอสอเลยนะ

ไอ้คนที่ไปเขียนแบบนี้เนี่ย
มีจัญญาบันของนักข่าวหรือเปล่า

เขาอยากดูใบเตยเปลี่ยนลุคไปดู
ภาพนิดนึงป่ะ เป็นใบเตยเปลี่ยนลุค ใช่ ให้ดูภาพนี่เป็นไงคะ อันนี้เราดูผมคือเปลี่ยนสีผม

สั้นเหนือหู คนเราต้องมีพัฒนาการ ขายาวมากนะ น้องเขาเป็นคนขายาวมากเลยใช่ไหม หรือแต่ขาขาล่ะ อืม
แอปหรือเปล่าเพราะปัจจุบันนี้โลกสวยด้วยแอปนะ
ไม่ใช่แอปอันนี้ก็ถ่ายไม่ใช่แอปเขาเรียกคอม
เขาลีลีข้าวสารไง
รองเท้าเขาสูงด้วยค่ะคุณแม่

สารโอเค ลูกใหม่ ก็ดีเหมือนฝรั่ง ลูกใหม่ก็แซ่บกัน ไปนะคะ
โอเคนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
พบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะมาไหม ไม่มา

มาวันศุกร์ก็แสดงว่าพี่มดดำพี่เหมียวพี่หนุ่มเจอกันได้